บรรดารัฐมนตรีตลอดจนบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้ทยอยเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยแห่งนี้ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดภาคใต้นะคะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นายกรัฐมนตรีมีภารกิจในการจะเดินทางไปสักการะ
อนุสวรีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ

เนื่องจากว่าพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาแห่งนี้
มีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืน
เช้าวันนี้ส่งผลให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังค่ะ

จนเช้าวันนี้นะคะส่งผลให้หลายจุดในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ต้องยกเลิกภารกิจทั้งการถ่ายรูปหมู่ริมหาดสมิลา
และสักการะอนุสวรีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
พระบิดาของกองทัพเรือไทย

นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
นอกสถานที่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัย
โดยมีคณะรัฐมนตรีเข้าร่วม สิบสี่ คน
เนื่องจากคณะรัฐมนตรีบางส่วนพ้นจากตำแหน่ง

ส่วนรัฐมนตรีใหม่ยังไม่ได้เข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
ซึ่งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่า
ถึงแม้จะเข้าร่วมประชุม สิบสี่ คน
รวมนายกรัฐมนตรีเป็น สิบห้า คน

ตามระเบียบข้อบังคับการประชุมคอรมอ
สามารถพิจารณาเห็นชอบและอนุมัติวาระการประชุมได้ตามปกติ
ส่วนบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยขณะนี้นะคะ
รัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทยอยเดินทางมา
เช่นเดียวกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและบุคลากร
ที่มายืนรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
โดยทุกคนที่ผ่านเข้าสู่บริเวณที่ประชุมนะคะ
จะต้องติดบัตรแสดงตัวจากหน่วยงานให้ชัดเจน
ต้องได้รับการตรวจกระเป๋าสัมภาระ
และผ่านเครื่องสแกนวัตถุระเบิดทุกคนค่ะ
ส่วนวาระการประชุมที่น่าสนใจนะคะ
สนับสนุนแผนงานโครงการบรรเทาอุทกภัยและจัดหาแหล่ง
ของกรมทางหลวงซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความแออัด
และเร่งระบายสินค้าบริเวณด่านสะดาวค่ะ
ล่าสุดนะคะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
และอยู่ระหว่างการรับชมนิทัศกาล
ก่อนที่จะนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุม

รับพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ